เจ๊เกียวนี่คือได้ฉายาเป็นเจ้าแม่รถทัวร์
วันนี้มีเรื่องอะไรคะ ปรากฏว่าเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจรับแจ้งว่าเกิดไฟไหม้เป็นอู่ต่อรถทัวร์เชิดชัยคุณดูไฟ
แล้วคุณดูตรงนั้นมีรถทัวร์จอดอยู่ด้วย

และจุดที่เกิดไฟไหม้เนี่ยตรงนั้นเห็นเขาบอกว่าเป็นแผนกทำเบาะ เอ้า
คุณครับพลาสติกเอ่ยวัสดุอุปกรณ์ต่าง
เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีถูกต้องครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมรถน้ำเพื่อมาดับไฟเนี่ย สิบยี่สิบคันเลยนะฮะ
หลายหน่วยงานครับเข้าพื้นที่จุดนี้หลังจากรับแจ้งว่าเกิดเหตุไฟไหม้
ตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณเก้าโมงเสร็จครับ
จุดนี้คืออู่เชิดชัยอุตสาหกรรม
ตั้งอยู่บริเวณถนนมิตรภาพในตัวเมืองโคราชครับ
จังหวัดนครราชศรีมานั่นเองนะฮะ
เป็นอู่ต่อรถทัวร์โดยสารใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ
คุณผู้ชมคุณขวัญแล้วคุณดูเจ้าหน้าที่ดูรถน้ำเห็นไหมฮะ
ทุกคนวิ่งกันช่วยกันเพื่อจะเร่งดับไฟครับ
อู่นี้แน่นอนครับชื่ออู่ชัดเจนอู่เชิดชัย

อู่ต่อรถทัวร์เชิดชัยของเจ๊เกียวนางสุจินดาเชิดชัยนั่นเองนะครับ
เป็นนายกสมาคมรถโดยสารประจำทางแห่งประเทศไทย

เป็นสถานที่ประกอบแล้วก็ซ่อมบำรุง
มีรถทัวร์โดยสารเนี่ยรวมแล้ว
มีประมาณสักสองร้อยคันตัวเลขกลมนะฮะ
ลูกชายเจ๊เกียวครับคุณอัศนีเชิดชัยเนี่ยเป็นคนที่คอยดูแลนะครับ
ในเบื้องต้นเห็นบอกว่าต้นเพลิงเนี่ย
ไฟไหม้อยู่บริเวณโกดังด้านหลังนะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่แผนกทำเบาะรถทัวร์โดยสาร
ที่เอารถมาซ่อมบำรุงถูกไฟไหม้
มีข้อมูลก่อนหน้านี้บอกว่าอย่างน้อยประมาณสักห้าคัน
พนักงานของอู่ก็นำรถมาลากเอารถทัวร์ที่เหลือออกไปก่อน

จุดนี้มันมีวัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดี
ใยสังเคราะห์เอยกาบมะพร้าวพลาสติกหุ้มเบาะ

ผ้าม่านเอ่ยไม้เอ่ยไฟมาเลยลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ดูครับจังหวะที่เคลื่อนย้ายรถแบบนี้นะฮะ
นายนเรนประเทืองไทยเป็นหัวหน้าแผนกไฟฟ้ารถยนต์
บอกว่าตัวเขาเองอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เขาได้ยินเสียงคนร้องบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้
ก็วิ่งไปดูเลยครับคุณขวัญคุณผู้ชม

น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
แล้วสะเก็ดไฟมันมาโดนกับกองเศษ
ที่จัดทำเบาะเพราะตรงนั้นเป็นแผนกทำเบาะไงฮะ
แล้วมันก็เลยไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว

ถามช่างอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าไปรถ ลัดวงจร อ๋อ เพราะว่า
แต่ผมอยู่ตรงนี้พอไฟไหม้ผมจึงวิ่งไปดู สรุปมันเป็นอาคารพัสดุเหรอคะ มันเป็นตรงที่ต่อรถนะครับ มันเป็นที่ตรงต่อรถ แล้วรถนี่ไหม้เสียหายกี่คัน อ๋อมีรถเสียหายคันเดียว คันเดียวครับ ครับเขาออกไม่ทันมีอยู่คันเดียว หัวหน้าแผนกไฟฟ้า รถยนต์
ท่านนี้คุณนเรนประเทืองไทยบอกว่า
ตรวจสอบแล้วตอนแรกบอกว่าน่าจะมีสักต่ำๆห้าคัน น่าจะแค่คันเดียวนะครับ หลังจากที่ควบคุมไฟได้ เพราะว่าประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเนี่ยก็ควบคุมสถานการณ์
ได้นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาบอกว่าควบคุมไฟได้แล้วนะครับอาจจะมีแค่ควันสีขาวๆเพราะตอนแรกควันมันสีดำแล้วก็มีไฟด้วยนะฮะ
เพลิงเนี่ยควบคุมได้แล้วอยู่ในวงจำกัด

การตรวจสอบและการประเมินคิดว่าคงไม่มากมายอะไรนัก
ตัวเลขตอนแรกเขาบอกว่าน่าจะมีเป็นสิบ สิบล้าน
แต่เห็นว่าล่าสุดเนี่ยลูกชายของเจ๊เกียวมีรายงานบอกว่าน่าจะไม่มากนักนะฮะ
แล้วก็สาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

ส่วนรถทัวร์ที่เสียหายก็เมื่อกี้นี้ยืนยันว่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งคัน

ทุกคนปลอดภัยไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิต
ก็ดีค่ะแต่ว่าภาพก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ